ดูเรื่องราวของความดุดันไม่เกรงใจใคร
ของเจ้างูตัวนี้งูตัวเบลอเทอร์เลยครับ

ดุดันไม่เกรงใจใคร

คุณผู้ชมครับดูกันหน่อยกับภาพนี้
แล้วเขามีแคปชั่นว่าดุดันไม่เกรงใจใคร
มันเข้ากับยุคสมัยช่วงนี้กำลังฮิตเลยประโยคนี้

ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่งูเหลือมไม่ใช่งูหลาม
นี่คืออนาคอนด้าของจริง

แต่ไม่ได้อยู่ตามบ้านเรือนคนหรอก
อยู่ภายในสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไง
ใครเคยไปก็คงจะได้เจอแต่เสืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ

ไปดูกันหน่อยว่าเจ้างูอนาคอนด้าหรืองูโบอาน้ำ

แต่ว่าไซส์นี้มันก็ดูไม่ใหญ่มากนะ
ถ้าพูดถึงความคิดของเราเกี่ยวกับอนาคอนด้า

คือไม่อยากมีด้วยค่ะ

ก็ใหญ่แหละ มันตัวยาวด้วยใช่ไหมคะ ตัวยาวด้วยนะ

ถึงมันจะเป็นงูแต่ไม่

ฟันของมันคมกริบ

เอาสมมุตินะถ้าเกิดว่ามันไม่มีพิษแล้วตัวมันเท่านี้

มันไม่ต้องมีพิษก็ได้แต่ว่ามันเขมือบคุณได้ทั้งตัวเลยอะค่ะ

เอามาให้ดูความน่าเกรงขามและความแข็งแกร่งของมัน

แค่นี้ก็กลัวแล้วอย่าเพิ่งเปิดมาเลยค่ะ
ถ้างูมันมีขาอีกเนี่ยมันจะน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีกนะ